ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นกับคุณลุงคนนึง
หลังจากนั้นคุณลุงหายตัวไป
หายไปตั้งแต่สิบเก้ากุมภาสิบสองวันคุณผู้ชม
สุดท้ายนะไปเจอศพของคุณลุงอยู่ในป่า
แล้วไอ้ตังค์เก้าพันที่ได้จากการขายรถไถมาไม่อยู่นะคะคุณผู้ชม
หายเหรอ หายไปเลย เออ หายไปเลยทีนี้ต้องไปดูแหละว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับการฆ่าชิงทรัพย์ไหม
แล้วทำไมมาเป็นศพอยู่ในป่าแบบนี้นี่ตำรวจภูธรโชคนาสามแพทย์เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบค่ะ
ต้องเข้าไปในป่าเลยนะศพนี้คือศพของลุงกลั่นแจ่มใสอายุหกสิบสี่ปี
หายไปจากบ้านตั้งสิบสองวันแล้วศพของลุงเนี่ยไปอยู่ในป่าโคกสูงค่ะ
ป่าตรงนี้ชาวบ้านเขาจะมาหาของป่ากันประจำลึกเข้าไปในป่าสักสองร้อยเมตร
ถึงจะเจอศพของคุณลุงกลั่นเนี่ยนะคะสภาพอะตอนที่ไปเจอมันก็ก็เน่าแล้วอะค่ะคุณผู้ชม
ข้างศพเจอรองเท้าคู่นึงเจอมือถือเจอเงินสดหนึ่งร้อยหกสิบบาท
แล้วพี่เขยของลุงกลั่นเนี่ยนะ เป็นคนไปเจอศพเป็นคนแรกค่ะ
บอกว่าคนในหมู่บ้านมาบอกว่าเนี่ยได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้เหม็นเน่าอยู่ในป่า
แล้วก็เจอจักรยานคันนึงไม่แน่ใจเหมือนกันจะใช่ของลุงกลั่นหรือเปล่า
ลองไปดูหน่อยสิทีนี้ค่ะตัวพี่เขยเนี่ยนะคะก็เลยชวนเพื่อนบ้านอีกสองคน
ไปตามจุดที่ชาวบ้านบอกแหละเพราะว่ามันต้องเข้าป่าไปประมาณสองร้อยเมตรใช่ไหม
ปรากฏเจอจักรยานของลุงกลั่นจริงแต่ตอนนั้นยังไม่เจอศพนะ
ทีนี้ก็ต้องจุดทูบจุดทูปสาราหลวงปู่หงอยู่ข้างทางริมป่านี่แหละค่ะ
บอกให้หลวงปู่หงช่วยเปิดทางให้ลูกช้างได้เจอกับลุงกันด้วยเถอะ
จุดทูปเสร็จปั๊บนะเดินหาอีกรอบนึงเจอเลยค่ะคุณผู้ชม
เจอศพของลุงกลั่นแล้วพี่เขยเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าก่อนลุงกลั่นจะหายออกจากบ้านเนี่ย
ลุงกลั่นขายรถไถเป็นรถไถแบบเดินตามขายได้เก้าพันบาท
แล้วหลังจากขายได้อะเอ้าตอนเย็นกลั่นหายตัวไปแล้ว
จนมาเจอศพแบบนี้แต่เจอศพไม่เจอเงินเก้าพันนั้นนะคะ
ตั้งแต่หายเราก็ไปแจ้งความไว้แล้ว อ๋อแต่ก็ตามหาไม่เจอ แจ้งความไว้แล้วครับ ตามหาไม่เจอ
วันที่แกหายเนี่ยก่อนก่อนที่แกจะหายเนี่ยแกมีบ่นอะไรไหมครับ
ไม่มีบ่นนะเขาขายรถไถได้ เขาได้เงินเนาะเขาขายรถไถได้ก็หายเลยวันที่สิบเก้า
มาหายตอนเย็นอะตอนมืดตอนเย็นหาย รถไถเดินตาม ขายขายรถไถอะไรครับ
นี่ไงพี่เขยบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็ไปถามเพื่อนบ้านของลุงกลั่นนะ
ลุงกลั่นแกใจดีแกไม่เคยมีศัตรูที่ไหนหรอกเมื่อก่อนน่ะแกก็แกก็ชอบกินเหล้าแหละ
แต่หลังพอรู้ว่าแกเป็นโรคหัวใจแกก็ไม่ค่อยกินเหล้าแล้ว
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่เสียชีวิตเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าไม่น่าจะใช่คิดสั้นนะ
เพราะว่าลุงกลั่นแกก็เพิ่งได้ตังค์จากการขายรถไถนามาแล้วจู่ก็มาหายตัวไป
แต่อีกอย่างนึงเนี่ยมันแปลกแปลกตรงไหนเราถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าแปลกสิเพราะว่าลุงกลั่นแกไม่ค่อยเข้าป่า
แต่ทำไมไปเจอศพอยู่ในป่าล่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่เคยขนาดสัตว์ขนาดมือสัตว์มีอะไรอีกแกยังไม่หาเลยค่ะ
นี่ไงแปลกไหมไม่เข้าป่าเลยนะไม่ใช่ไม่ค่อยเข้านะไม่เข้าเลย

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยที่บ้านไปที่บ้านนะคะของนายกลั่นค่ะ
ก็ไปพบกับญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเนี่ยเขากำลังเตรียมเลย
เตรียมจัดสถานที่นะคะเพื่อจัดงานศพ
ทางด้านของแม่ค่ะของคนตายนายอำนวยแจ่มนางอำนวยแจ่มใส
ก็บอกว่าคือลูกหายไปตั้งแต่เย็นของวันที่สิบเก้า
เอาจริงไม่ได้เอกใจนะพอหลายวันเข้าก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ใช่แล้วมันน่าจะผิดปกติแล้วก็ไม่ค่อยไปไหนด้วย
ตามปกติของเขาเลยออกตามหาไม่พบก็เลยไปแจ้งตำรวจ
แล้วพอไปพบศพเนี่ยก็บอกว่าอย่างที่บอกที่คุณน้ำแข็งบอกไปว่า
เงินที่ขายรถไถนะมันหายไปหมดแล้วแม่เลยบอกว่า
ตอนนี้ขอได้ไหมตำรวจตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ชีวิตไปแล้วเออใจก็คือจะได้ศพเขาเอามาทำบุญให้มันนั้นไม่ไม่ไม่ไม่เอาความใช่ไหมคะเออจะได้เอา
ครับคืออันนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ไป
แล้วก็คือถ้าคนไหนทำก็ให้เขารับกรรมไปเลย
ทีนี้ตำรวจสพโชคนาสามเนี่ยนะคะบอกว่าต้องไปดูแหละ
ว่าตัวลุงกลั่นเองอยู่กับใครเป็นคนสุดท้ายก่อนตายนะ
แล้วตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าลุงกลั่นไม่เคยเข้าป่า
ตอนที่ไปเจอรถจักรยานของลุงกันอยู่ห่างจากศพสักร้อยเมตรนะ
เส้นทางตรงนั้นมันก็ไม่ปกติด้วยค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่เส้นทางที่ชาวบ้านใช้ด้วย
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสืบอยู่นะคะ
ว่าเพราะอะไรลุงกลั่นเสียชีวิตแล้วใครเป็นคนทำลุงกลั่น
หวังว่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ